แล้วก็ในวันนี้เนี่ยแหละค่ะถือว่าเป็นวันเลิกงามยามดี
ดังนั้นพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวนาเนี่ย
ก็จะใช้วันนี้เป็นวันเริ่มต้นในการหวานข้าว

ถึงแม้ว่าปีนี้หลายพื้นที่จะเจอกับปัญหาภัยแรง
แต่พี่น้องชาวนาก็ยังเชื่อค่ะว่าจะมีฝนตกลงมาให้ได้ชุ่มฉ่ำกันนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศค่ะไปกันที่แรกเลยที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ
ชาวนาเจดีขาวที่ตำบลทับกฤชที่อำเภอชุมแสงเนี่ย
เขาก็ถือเลิกดีวันนี้วันพฤชมงคล
เริ่มลงมือหวานเมล็ดพันธุ์ข้าว
ชาวนาในพื้นที่บอกว่าเชื่อว่าวันนี้จะเป็นวันดีจะเป็นวันที่มีสิริมงคล
แม้ว่าปีนี้อาจจะเจอกับปัญหาภัยแรงแต่ก็เชื่อว่าจะมีฝนตกลงมา
ทำให้เมล็ดข้าวที่หวานไว้เจริญงอกงามอุดมสมบูรณ์
แล้วก็ได้ผลผลิตดีอย่างแน่นอนนะคะ
จากนครสวรรค์ค่ะคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูที่พิจิตรกันหน่อยนะคะ
ที่พิจิตรเนี่ยเกษตรกรชาวนาพื้นที่ตำบลวังจิกอำเภอโพประทับช้าง
และหลายพื้นที่ก็ใช้เลิกวันนี้ค่ะวันพฤชมงคล
ไถปรับแปลงนาแล้วก็หวานกล้าโดยมีความเชื่อว่าต้นข้าวเนี่ย
เจริญงอกงามจะอุดมสมบูรณ์ถือว่าเป็นความเชื่อที่สืบทอดต่อกันมา
ตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแม้ว่าจะเจอภัยแรงฝนทิ้งช่วง
แต่เกษตรกรก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าได้เริ่มลงมือหวานข้าวไถนา
ในวันพืชมงคลก็จะเป็นสิริมงคล
แล้วก็ทำให้ต้นข้าวเจริญงอกงามอุดมสมบูรณ์รวมถึงได้ผลผลิตดีด้วยนะคะ
ทีนี้ไปต่อกันที่อุบลราชธานีค่ะชาวนาในพื้นที่เนี่ย
ก็มีการนำรถไถ มาไถปรับหน้าดินแบบนี้ หลังจากนั้นก็หว่านปุ๋ยนะคะ
เตรียมพื้นที่ใช้ปลูกข้าวหอมมะลิในวันพืชมงคลประจำฤดูการผลิต
ชาวนาที่อุบลบอกว่าการไถปรับพื้นที่เพาะปลูกในวันสำคัญ
ได้รับการสืบทอดมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษแล้วค่ะ
รุ่นปู่ย่าตายายรุ่นพ่อแม่ก็บอกกล่าวกันมา
หวังให้ผลผลิตในปีนี้เจริญงอกงาม
เพราะว่าพื้นที่ใช้เพาะปลูกค่อนข้างแห้งแรง
แต่ก็เชื่อว่าการทำตามประเพณีอันดีงาม
ก็จะทำให้ผลผลิตไม่เสียหายเจริญงอกงามได้ดี
อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนา
รวมถึงเกษตรกรคนอื่นที่จะลงมือเพาะปลูกพืชผลในปีนี้ด้วยนะคะ
และที่จังหวัดตากกันบ้างค่ะคุณผู้ชม
อย่างที่อำเภอแม่สอดอำเภอแม่ระมาด
ฝนเนี่ยไม่ตกต้องตามฤดูกาล
น้ำก็มีไม่พอต่อการเตรียมไถหวานในวันพืชมงคล
แต่ก็ยังมีเกษตรกรบางรายนะคะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการปลูกข้าว
เป็นการปลูกข้าวยุค สี่
ต้องปรับเปลี่ยนทั้งแนวคิดปรับเปลี่ยนทั้งวิธีการทำนา
ซึ่งในวันนี้เนี่ยนายศรีวุ่นจันแสงชาวนาที่ตำบลท่าสายลวด
ก็หันมาทำนาแบบหยอดเมล็ดในเนื้อที่สิบห้าไร่
เพราะว่าใช้แรงงานน้อยกว่าแล้วก็ตัดขั้นตอนการหวานและการปักดำ
รวมถึงใช้น้ำในการทำนาน้อยกว่าเดิมด้วย
ก็เลยไม่เจอปัญหาเรื่องของน้ำไม่เพียงพอนะคะ
แล้วก็คาดว่าน่าจะได้ผลผลิตเนี่ยสูงกว่าแบบเดิมที่เคยทำมาด้วย
พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ไหนใช้วันนี้เป็นวันแรกในการไถหว่าน
ก็ส่งมาบอกกันได้ผ่านทางไลน์หน้าจอนะคะ